ความสุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขของลูกและพ่อแม่

ว่ารอยยิ้มกว้างเนี่ยมันใจชื้นนะ

อยากจะแบบเอาเงินหนักแบบเปย์หนัก

พูดเรื่องเปย์หนักให้พ่อแม่จัดมาเลย
สายเปย์คนแรกนี่คุณผู้ชมค่ะ

ล้านหกถูกต้องคนแรกจัดมาหนักแบบนี้

ลิปการโอนเงินที่พี่แคนดี้โพสต์
ก็แนบข้อความบอกว่าเพื่อความงามของแม่

ซึ่งพี่แคนดี้เขาหาข้อมูลมาว่า
เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยสตาร์ฟความสวยของ
แม่บานเย็นเอาไว้ให้มากที่สุดเลย
เหมือนตอนที่ตัวเองเจอคุณแม่ใหม่
ตั้งแต่คุณแม่เป็นสาววัยรุ่น
อะไรอย่างนี้นะคะคราวนี้มาครบเลย

ทำศัลยกรรมมาแล้วหมาดใช่ไหม

สองไปด้วยคุณผู้ชมและที่โพสต์ก็คือ
ต้องการอวดความสำเร็จของตัวเอง
แคนดี้บอกเลยก็อยากอวดจริงเพราะว่าอะไร

ไปฟังเสียงลูกคนนี้กันหน่อยค่ะ ก็มาอยู่กับคุณแม่ตอนอายุตัวเองอะอายุประมาณสักสิบสี่สิบห้าวัน นั้นน่ะตอนที่คิมอายุสิบสี่สิบห้าคุณแม่อายุสี่สิบห้าแล้วคุณแม่สวยเหมือนนางฟ้า สวยมากนะวันนั้นแล้วเรามี ความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีความรู้สึกอยากสตาร์ฟผู้หญิงคนนี้ไว้จังเลยครั้งเนี้ยค่ะ อืมอือฮึ
อวดอวดเพื่ออะไรอวดเพื่อให้บอกตัวเองค่ะ
เราทำสำเร็จแล้วนะ กับสิ่งที่เราตั้งหวังมุ่งหวังอะไรเงี้ยอวดตัวเองนะคะ ขออวดนี่อวดอวดเป็นความภาคภูมิใจตัวเอง ล้านหกจัดมาแม่ต้องสวยคราวนี้แหละ
นี่ขนาดไหนบุพการีดิฉันก็โอนให้ได้

กลับบ้านไปมอบของขวัญวันเกิดให้กับคุณพ่อคุณ
แม่เนาะแล้วอยากให้คุณผู้ชมดูตอนที่คุณแม่เนี่ยค่อยแกะของขวัญนะคะ
ดูคุณแม่มากทั้งตื่นเต้นทั้งมีความสุขไปพร้อมกัน

พอเห็นว่าเป็นปึกแบงค์แบบนี้คุณผู้ชมแหม ยิ้มไม่หุบ
คือกล่องไม่ได้ใหญ่หรอกเอ๊ะข้างในมีอะไรนะเปิดออกมายิ้มกว้างเลยคุณแม่
ติโทปฏิทังกะละมังหมอไห นอกจากแบงค์ปึกๆนะคะแหวนคุณแม่ก็สวยนะคะแหวนทอง
เลิศอยู่นะ ฉันชอบตอนแม่ดมกลิ่นแบงค์นะ จริงนะ คนอีสาน เงินใหม่ๆ
เป็นอย่างนี้โอ้มันหอม นี่แหละคุณผู้ชมค่ะปิดท้ายด้วยจ้านงพนีค่ะ
พิธีกรเศรษฐีป้ายแดงของเราแปลงร่างเป็นบอสนิดหนึ่งบอสจ๊ะ
ทำไมพี่แจ๊ค ทำไมให้เป็นแบบกอบเป็นกำขนาดนั้น ปึกละนั่น เออคือปีใหม่ที่ผ่านมาเขาแจกโบนัสลูกน้องไปแล้
ปึกเหรอ สิบปึกก็ล้านหนึ่งอะสิ ยายจ๊ะเขา number one มากเลยนะ ตาโตเลยจ้ะ
หัวฟูไปเลยจ้ะก็นี่คุณผู้ชมค่ะไม่ลืมที่จะแจกโบนัสให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
แบงค์เนี่ยเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะแบงค์เนี่ยเต็มมือไปหมดเลยเธอบอกว่าปีนี้ก็รักทั้งสองคนมากที่สุด
ที่สำคัญขอให้คุณพ่อกับคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะอยู่กับลูกแบบนี้ไปตลอด
บ้านไหนให้เยอะกว่าแล้วจะรักพ่อแม่มากกว่าไม่ใช่นะ
เราก็รักคุณพ่อคุณแม่ได้ในแบบของเรา
บางคนแบบสะดวกที่จะเปย์เป็นเงินก็จัดกันไปได้กัน
ง่ายนะไปกินข้าวกับเขานะแค่นั้นก็มีความสุขเลย
เอาที่พอเหมาะพอเจาะนะคะ แล้วก็รับรองว่าเจริญทุกคนค่ะ